ท่านผู้ชมครับ ตามกันต่อเรื่องของซ้อปลาหน่อยนะฮะ
ซ้อปลากับชุดสืบที่สงขลานะครับซ้อปลาถ้าท่านยังจำได้
ซ้อปลาเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์อยู่ที่สงขลานะฮะ
บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยตำรวจชุดสืบของจังหวัดสงขลาเนี่ย
บุกไปที่บ้านแล้วก็คุมตัวเธอน้องสาวแล้วก็แฟน
พร้อมกับเงินสิบล้านที่ตรวจเจอในบ้านทองคำอีกน้ำหนักสิบบาท
เอาไปเซฟเฮาส์แล้วก็มีการต่อรองขอเงินสดไปห้าล้าน
ก่อนจะปล่อยตัวมาเธอบอกเธอต้องการเงินสดคืน
เพราะเธอไม่ได้ทำผิดอะไรธุรกิจออนไลน์ก็ทำถูกต้อง
แชร์ลูกโซ่ผิดกฎหมายอะไรก็ไม่ได้ทำมีลักษณะแค่การกองทุนออมทองอะไรประมาณอย่างเนี้ย
และซ้อปลายื่นเรื่องขอความเป็นธรรมไปยังนี่ฮะ
คุณศิระเจนจาคะ ประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนราษฎร
วันนี้คุณศิระเลยไปที่สงขลานะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะไปรับเรื่อง
ร้องเรียนอย่างเป็นทางการจากนางสาวกมลวันทองพันธ์หรือว่าซ้อปลา
นี่ฮะที่บอกว่าเมื่อสิบกันยายนเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อย่างที่ท่านตามข่าวกันมาวันสองวันแล้วภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้าน
บอกเป็นหลักฐานเนี่ยอยู่ดีดีเข้ามาตรวจค้นแต่อีกมุมนึงเนี่ย
ตำรวจเขาชี้แจงแล้วมันคนละมุมเลยนะมันมันไม่ตรงกัน
ตำรวจเขาบอกเขาไม่ได้เอาอะไรไปเลยนะฮะเขาก็ไปตรวจสอบของเขาตามปกติ
นะครับ ซ้อปลาเนี่ย วันนี้ยื่นหนังสือถึงคุณศิระ
คุณศิระก็มารับหนังสือแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบให้
ก่อนอื่นก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าตำรวจชุดมาตรวจค้นเนี่ย
เอาเงินห้าล้านบาทของเขาไปจริงหรือเปล่ายืนยันว่าคดีนี้ต้องมีคำตอบให้กับสังคม
จะไม่ให้ซ้ำรอยเหมือนกับคดีของอดีตภูมิกับโจ้ที่นครสวรรค์
ที่ไปรีดเงินไปเรียกเงินเขา นอกจากนี้นะฮะ
คุณศิราก็เลยต่อสายโทรศัพท์ต่อสายตรงไปหาผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคเก้านี่ครับ เดี๋ยวท่านจะเกษียณอายุแล้วสิ้นเดือนนี้นะครับ
ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าท่านบอกว่าท่านก็สั่งให้ทาง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลาตรวจสอบเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาแล้ว
เพราะเท่ากับว่าเรื่องนี้มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพูดโกหก
ใช่ไหมเพราะซ้อปลาเขาบอกอีกอย่างหนึ่งตำรวจชุดจับก็บอกอีกอย่างหนึ่ง
มันไม่ตรงกันมันก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโกหก
ฝ่ายไหนโกหกก็ต้องถูกดำเนินคดี ขณะที่ซ้อปลานะครับ ค่ะ
บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยยืนยันว่าเธอไม่ได้กุเรื่องขึ้นมา
ตอนนี้เธอแค่ต้องการเงินห้าล้านบาทคืน ไม่ได้ต้องการออกมาแฉการทำงานของตำรวจ
ไม่อยากมีปัญหากับใครในพื้นที่ แล้วที่ต้องไปยื่นหนังสือกับคุณศิระเนี่ย
เพราะเธอกลัวจะไม่ปลอดภัยอย่างตอนที่ตำรวจให้เธอเซ็นหนังสือบันทึกคืนทรัพย์สินตอนนั้น
ก็ถูกขู่ให้เซ็นลักษณะเอากระดาษ เอ สี่ เนี่ยมาปิดเอาไว้หมดเลย
จนไม่รู้ว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างเธอก็เลยต้องเซ็นไป
ปิดแต่หนูก็ไม่ได้รู้ว่าข้างบนเป็น เขาขู่ทำนองว่าขู่ให้หนูเซ็น
แต่เขาเอากระดาษเอสีปิดพี่อืมใช่ค่ะเอากระดาษเอสีปิด
แต่หนูก็ไม่ได้รู้ว่าข้างบนเป็นข้อความอะไรยังไงแต่หนูเป็นคนเซ็นจริงกับแฟนแต่ก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดทั้งหมด
นี่ฮะหลังจากรับหนังสือเสร็จ
คุณศิระก็ไปที่สพเมืองสงขลานะฮะ ต้นสังกัดของชุดสืบชุดนั้นนะครับ
ไปพบกับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลาซ้อปลาก็ไปด้วย
นะมีครอบครัวมีทนายความด้วยนี่ฮะคือทางท่านผู้การสงขลา
ท่านก็ยืนยันว่าเดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แล้วคุณศิราก็ต่อสายอีกนี่ฮะต่อสายไปถึงเลขาธิการกระทรวงยุติธรรม
บอกขอคุ้มครองพยานในเรื่องนี้ให้ด้วย
แล้วเดี๋ยวเรื่องนี้จะให้ทางกองปราบเนี่ยเข้ามาทำคดีแทนทางจังหวัดด้วย
แล้ววันรุ่งขึ้นยังจะมาขอทองคำอะไรอีกเนี่ย
นี่ฮะนี่ซ้อปลาบอกว่าคือตอนที่มาวันนั้นเนี่ยสิบกันยายนไม่มีป้ายนะ
ป้ายหน้าบ้านที่ติดว่าเป็นกองกำกับการสืบสวนภูทรอะไรจังหวัดสงขลาเนี่ยเธอบอกไม่มี
มาถึงเนี่ยเขาก็พาเข้าไปที่ห้องด้านใน ข้างในก็มีห้องเล็กนะก็ถูกคุมสอบคุมเค้นอะไรอยู่ตรงนี้ สามสี่ ชั่วโมงด้วยกัน
แล้วเขามาต่อรองอะไร ก็ ค่ะนั่นแหละก็คุยคุยไปตอนแรกจะยึดหมดเลยแล้วหนูถามว่าหนูผิดอะไรหนูก็กลัวตอนนั้นนะก็เขาหนูบอกว่าให้ ให้ให้หนูอีกอะแบบว่า ให้พูดให้หนูอีกหนูว่าหนูผิดอะไรอะนะเขา
กันแบบอะไรอย่างนั้นเหรอซึ่งซ้อปลาบอกวันที่มาป้ายมันไม่มี
แต่หลังจากนั้นเนี่ยป้ายมันมีนะฮะ เนี่ย เนี่ยมีป้ายแบบนี้ติดเอาไว้ค่ะ
ชุดปฏิบัติการอย่างเนี้ยค่ะคือ เอาเป็นว่าเนี่ยก็มีป้ายติดแหละวันนี้นะครับ
คือคุณศิราก็ให้ซ้อปลาไปชี้จุดที่บ้านของตัวซ้อปลาด้วยนะ
เพื่อจะดูให้ครบว่าแต่ละจุดแต่ละจุดมันเป็นยังไงจะได้ไปต่อเรื่องราวถูก
ทีนี้ค่ะมาฟังในมุมของทางตำรวจดูหน่อยนะคะ

คือทางตำรวจให้ข้อมูลแบบนี้คือข้อมูลมันก็คนละแบบกันเลย
เป็นหนึ่งในชุดสืบสวนสพสงขลานะคะที่เข้าไปตรวจค้นบ้าน
บอกว่าตำรวจเนี่ยได้รับข้อมูลมา ว่าครอบครัวของซ้อปลาเป็นเท้าแชร์
ธุรกิจวงแชร์เนี่ยหลายวงมากมีเงินหมุนเวียนมหาศาล
ก็เลยตรวจสอบที่มาทางการเงินว่ามาจากธุรกิจที่สุจริตหรือไม่
แล้วได้หมายค้นมาจากศาล
เจ้าหน้าที่เนี่ยมีกันทั้งหมดหกนายเข้าตรวจค้นช่วงหกโมงเช้า
มีพันตำรวจโทขวัญชาติจันทะสารวัตรสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเป็นหัวหน้าชุดนะคะ
ไปถึงเนี่ยก็เปิดหมายสารชูไปที่กล้องวงจรปิดให้ดูและยืนรอห้านาที
ทีนี้ซ้อปลาก็เปิดประตูออกมาคุยแต่ซ้อปลาบอกว่าไม่ได้ดูหมายค้น
พันตำรวจรีสาธิตเนี่ยเป็นสารวัตรนะคะขออภัยเป็นสารวัตรของสงขลา

ปืนยาวเนี่ยที่มีเนี่ย มีเพียงพันตำรวจรีสาธิตคนเดียวที่พกไป
เขาบอกว่าเอาไปเพื่อป้องกันภัยตัวเองและทีม
เพราะว่าสืบรู้มาว่าในบ้านเนี่ยอาจจะมีปืน ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อืม
ตำรวจก็เลยต้องมีปืนไปด้วย ใช้เวลาสองชั่วโมงค่ะ ครับ
ยึดเงินสิบล้านบาททองคำน้ำหนักหกสิบบาทและหลักฐานอื่นๆด้วยนะคะ
โทรศัพท์มือถือคือยึดทำไม
ยึดไว้เพื่อป้องกันการทำลายหลักฐานถ้ามันมีข้อมูลในโทรศัพท์มือถือ
ตำรวจก็เลยขอยึดไว้ก่อนกลัวว่าถ้าไม่ยึดแล้วอาจจะมีการลบข้อมูลอะไรไป
ตำรวจบอกว่าตำรวจก็เชิญตัวซ้อปลาสามีน้องสาวไปสอบปากคำที่เซฟเฮาส์
ไม่ได้ใช้เครื่องพันธนาการใด ให้นายจุมพลขับกระบะมิซูบิชิสีดำไปเอง
ซ้อปลากับน้องสาวนั่งรถไปกับเจ้าหน้าที่รวมถึงของกลางเงินสดและทองคำเนี่ย
ก็อยู่ในรถด้วยนะซ้อปลากับน้องก็ไปในรถคันนั้นนั่นแหละ
ไปถึงเซฟเฮาส์แปดโมงครึ่งนะคะทั้งสามคนก็เดินถือทรัพย์สินตามเข้าไปในห้องทำงานของหัวหน้าชุด
ก็คุยกันปกติมีคนกลางมาด้วยซ้ำคนกลางก็อยู่ด้วย
ตำรวจบอกว่าก่อนให้อ่านเอกสารเนี่ยค่ะมันมีเอกสารคืนของกลางอยู่
เขาบอกว่าเอกสารนี้ยื่นให้อ่านด้วย แล้วก็ให้เซ็นรับด้วย ครับ
ไม่ได้มีการข่มขู่บังคับอะไรเลย ให้ตรวจสอบข้อมูลในมือถือและของกลางด้วย
เพื่อยืนยันว่ามันครบทุกอย่างที่ยึดมาจากบ้านซ้อปลาเนี่ยมันอยู่ครบ
แล้วก็เอาไปใส่รถกระบะมิซูบิชิสีดำคืนทั้งหมดเลย ตำรวจยืนยันว่าคืนทั้งหมดตอนสิบโมงเช้า ครับ
แต่ซ้อปลาบอกว่าถูกบังคับให้เซ็นไม่เห็นรายละเอียดในเอกสารอะไรแบบนี้นะคะ
แล้วเสียเงินไปห้าล้านด้วย ทีนี้หัวหน้าชุดก็บอกว่า
หัวหน้าชุดยังแนะนำซ้อปลาเลยว่าเอาเงินไปฝากธนาคารเถอะสิบล้านเนี่ย
มาเก็บไว้ในบ้านทำไมเสี่ยงที่จะถูกขโมยนะครับ
ระหว่างทางชุดสืบขับรถตามไปดูแลความปลอดภัยให้ด้วยซ้ำ อ่า
จอดคอยอยู่ริมถนนด้วยซ้ำซ้อปลากับสามีก็ไปธนาคารจริง
ใช้เวลาอยู่ธนาคาร ยี่สิบ นาทีแล้วก็ออกมาบอกว่าทำธุรกรรมเรียบร้อยแล้ว
หลังจากนั้นขับรถกลับไปที่เซฟเฮาส์อีกรอบหนึ่งประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาที
เพื่อไปรับตัวน้องสาวกลับบ้าน ก็เลยตั้งคำถามเหมือนกันว่า ครับ
เงินสดห้าล้านบาทของซ้อปลามันหายไปได้ยังไงยืนยันว่าไม่ได้มีใครเอาไป
ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนไปยุ่งไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนเอาเงินห้าล้านบาทของซ้อปลาไป
แต่ซ้อปลาบอกว่าถูกเรียกห้าล้านเพื่อแลกกับการปล่อยตัว
มาถึงเนี่ยผมได้ถามนางสาวกมลวันย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เรียบร้อยไหม
นางสาวกมลวันก็ตอบว่าฝากเงินเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็ เมื่อมาถึงเสร็จแล้วเนี่ย
ผมได้นำเอกสารเกี่ยวกับหมายค้นอะไรต่างเนี่ย มาให้นางสาวกมลวันนะครับ
มีเอกสารตามนี้ตามนี้ ก็เราได้ลงชื่อรับรองยินยอมถูกต้องนะ
ประมาณนี้นะครับ นางสาวกมลวันก็ รับทราบตรงนั้นไปไม่มีข้อโต้แย้ง

แต่เรื่องการข่มขู่เรื่องเรื่องนู่นนี่นั่น
หรืออะไรต่างไม่มีเด็ดขาดครับครับผม
นี่ค่ะ จากข้อมูลตรงนี้เนี่ย
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด

จะเห็นว่ามีรถกระบะมิซูบิชิสีดำของซ้อปลา
คันนี้ ขับไปจอดตามลูกศรสีแดงเนี่ยนะคะคือรถของซ้อปลานะคะ
ที่ตำรวจบอกไปจอดเอาเงินไปฝากแบงค์เถอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะถ้าเกิดดูเวลาตามภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ย
ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีแล้วจอดอยู่สองนาที

แล้วก็ถอยรถออกไป ไม่ได้มีใครลงจากรถ
สองนาทีนะ แล้วก็ไม่เห็นว่ามีรถตำรวจขับตามมา
คือถ้าขับตามมาก็ต้องเห็นตามภาพในกล้องวงจรปิด
หรือ รถตำรวจไปจอดจุดอื่นหรือยังไงก็ไม่แน่ใจ
หรือรถของซ้อปลาไปจอดจุดอื่นแล้วลงจากรถเข้าธนาคารหรือเปล่า
แล้วตรงนี้อาจจะแค่ไปจอดแล้วถอยออกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ

ซ้อปลาไปธนาคารและตำรวจก็ตามไปดูแลความปลอดภัยให้ด้วย
แล้วบอกซ้อปลาก็เดินออกมาบอกว่าทำธุรกรรมเสร็จแล้ว
ประมาณ นี้ แล้วถึง กลับไปรับน้องสาวที่เซฟเฮาส์
คือทีมข่าวก็ถามซ้อปลานะ ก็ถามเหมือนกันนะคะ ครับ
พยายามถามประเด็นนี้แหละว่าเออมันมันไปธนาคารกันจริง
รายละเอียดของตำรวจทำไมเป็นอีกแบบนึงเลยอะไรแบบนี้

แต่ทนายความมาตอบแทนไอ้ประเด็นนี้ค่ะ
แทนว่ามันอาจจะมีข้อเท็จจริงที่บิดเบือนไป

คาดว่าที่ตำรวจขับรถตามไปเพราะกลัวซ้อปลาไปแจ้งความมากกว่า
ไม่ใช่ขับรถตามไปเพื่อไปดูแลความปลอดภัยให้
อันนี้ทนายความของซ้อปลาบอกแบบนี้นะคะ
คือซ้อปลาเนี่ยบอกถึงขั้นว่า
พอเอาละเสร็จเรื่องห้าล้านบาทได้กลับมาเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจยังโทรกลับมาแล้วบอกขอเพิ่มเป็นทองอีกสิบบาท
ใช่ค่ะซ้อปลายังบอกไม่ไหว
ต่อรองกันบอกขอโอนเงินให้แสนนึงได้ไหม
แล้วบอกพอโอนไปให้แล้วโอนกลับมาใช่ไหม
แล้วบอกทางอะไรนะอะไรเหนืออะไรหรือใคร

ค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้รายละเอียดต่างเหล่านี้